แต่ละท้องถิ่นจะมีคำเรียกสิ่งของอย่างเดียวกันต่างกันไป
เช่น เครื่องไม้แขวนคอวัวควาย
มีลูกกระทบแขวนอยู่ภายในหรือห้อยกระหนาบอยู่ข้างนอก
เพื่อให้เกิดเสียงดังซึ่งมีรูปร่างแตกต่างกันไป
จะเรียกชื่อต่างกันตามพื้นถิ่น
เช่นกระดึงกระพรวนซึ่งเป็นคำภาคกลาง
ภาคอีสานเรียกว่าหมากกะโลงหมากกะล่องหรือหมากกะแหล่ง
แต่ถ้าขนาดเล็กลงมาก็เรียกว่าหมากขิกหรือขอวัวขอควาย
ทางเหนือเรียกว่า ฮอก
เรือนเก็บข้าวเปลือก ภาคกลางเรียกว่า ยุ้งข้าว หรือฉางข้าว
อีสานเรียกว่า เล้าข้าว ภาคเหนือเรียกว่า หลองข้าว หรือถูกข้าว
ภาคใต้เรียกว่าโหลข้าวหรือเหรินข้าวหรือเรือนข้าว ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน